สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่จะเดินทางไปพื้นที่รอบพระบรมมหาราชวัง

เพราะว่าตั้งแต่สี่ทุ่มคืนนี้จะมีการปิดเส้นทางกรุงเทพชั้นในทั้งหมด สิบแปด เส้นทาง
เพื่อเตรียมความพร้อมพื้นที่ในการซ้อมย่อย
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล
อดุลยเดชบรมนาศบอพิษครั้งที่สองในวันพรุ่งนี้
ถนนชั้นใน สิบแปด เส้นทางจะทำการปิดตั้งแต่ ยี่สิบสอง นาฬิกาของวันที่ สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นไปครับ
เสร็จสิ้นการซ้อมย่อยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล
ดุลยเดชบรมนาศบอพิษครั้งที่สองที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้
ประกอบไปด้วยถนนพระอาทิตย์ถนนราชินีถนนราชดำเนินใน
ถนนสนามชัยถนนหลักเมืองถนนกรยานมัยตรีซอยสรามรม
ถนนเจริญกรุงถนนพระพิพิษถนนหน้าพระธาตุถนนพระจันทร์
ถนนมหารราชข้างวัดพระมหาธาตุถนนมหารราชข้างพระบรมมหาราชวัง
ถนนเศรษฐการ ถนนเชตุพล ถนนท้ายวัง ถนนหน้าพระลาน และถนนพระยาเพชรครับ
สำหรับประชาชนสามารถเข้าไปชื่นชมการซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
จะต้องแต่งกายที่ชุดสุภาพสีดำและนำบัตรประจำตัวประชาชนไปแสดงที่จุดคัดกรอง
เพื่อเข้าพื้นที่ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาก่อนจะเริ่มซ้อมริ้วขบวนตามเวลาจริงคือ เจ็ดนาฬิกานะครับ
โดยจุดคัดกรอง เก้า จุดประกอบไปด้วยบริเวณแยกสะพานมอน ท่าช้าง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เพื่อเข้าไปในบริเวณที่สามารถรับชมได้ประกอบไปด้วยฝั่งตรงข้ามพระบรมมหาราชวัง
ตั้งแต่ท่าช้างไปถึงท่าเตียนหน้าสารหลักเมือง
โดยอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามมณฑลพิธีท้องสนามหลวงยกเว้นถนนท้ายวัง
หน้าวัดพระเชตุพลวิมลมังคารารามราชวรมหาวิหารครับ